ทีนี้มาดูเหตุการณ์คนหัวร้อนบนท้องถนนที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
มันก็เกิดจากการขับรถปาดหน้ากันนี่แหละ
พอถูกปาดหน้าก็ต้องบีบแตร

และหลังจากนั้นต้องลงมาเคลียร์กันกลางแยกบิ๊กซีสุรินทร์

ไม่ต้อง ไม่ออกมาก้มนั่นปาดหน้าเขาเรียกว่าปาดหน้าเหรอ

เอาเอาเอาเอาเอา

ให้ไฟกัน พี่ไม่เป็นไร หักทำเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ทำไม
ไปปาดหน้า

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอย่าเล่นพ่อ มึงอย่าเล่นพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ของมา มึงออกมาจากร้าน อ่า ไม่เป็นไร เอา ไปฟาดหน้ากูยังไงวะ
โอ้โห ใจเย็น กันหน่อยนะฮะต่าง ฝ่ายต่างก็เถียงกันนะ แล้วมึงบีบแต่ทำอะไร
ส่วนกรรมการห้ามก็โอ้โหคอยกันท่าไว้เต็มที่เลย
กรรมการก็บอกนะอ้าวแล้วคุณว่ายังไง

เปิดให้พูดทั้งสองฝ่ายแล้วคอยกันไว้ก่อนนะฮะ

แต่ลักษณะเป็นการปะทะคารมกัน
ยังไม่ถึงขั้นทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางแยกค่ะ

ขณะที่คนขับรถยนต์สองคันเขาลงมาปะทะการมกันนะคะ

คันคู่กรณีขับปาดหน้าก่อนเขาบอกนะ
แล้วคันผู้เสียหายบีบแตร่ใส่
ทำให้รถคันคู่กรณีอารมณ์ขึ้นค่ะ
ตามมาปาดหน้าอีกรอบแล้วก็เหยียบเบรกจะให้ชนท้าย
หลังจากนั้นก็ต้องลงมาเคลียร์กันกลางแยก
นายจิรพงศ์บุญเต็มอายุสามสิบเอ็ดปี
เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายนะคะเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าขับรถมาพร้อมกับครอบครัว
มีภรรยาและลูกน้อยอายุสองขวบค่ะรวมถึงน้องสาว
ออกมาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในตัวจังหวัดช่วงห้าทุ่ม
ขับมาตามเส้นทางเรียบคลองมาเรื่อย
ไม่ได้ใช้ความเร็วเพราะถนนแถวนั้นมันแคบ
พอมาถึงหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งจู่ค่ะ
รถยนต์คันหนึ่งพุ่งออกมาเลยมาจากด้านข้างระยะประชันชิด
แล้วก็ปาดหน้าลักษณะเหมือนปาดหน้าค่ะ
เขาก็เลยบีบแตร่ใส่แล้วก็แยกย้ายกันไป
คิดว่าไม่น่าจะมีเรื่องราวอะไรแล้วตอนนั้น
แต่สักพักคู่กรณีที่ตอนแรกเนี่ยขับปาดหน้าออกมาจากข้างทาง
มาอีกค่ะขับแซงมาเลยมาปาดหน้าอีกรอบ
ตรงสวนสาธารณะแล้วก็เหยียบเบรกหลายครั้ง

เขาบอกก็ยังดีนะตัวเขาเองมีสติ
เลยทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุ
จากนั้นรถยนต์คู่กรณีค่ะ
จอดที่กลางแยกอยู่นานไม่ไปไหนสักที
แล้วก็ลงมาด่าทอตัวเองต่อหน้าลูกวัยสองขวบ

ทำให้โมโหค่ะเหมือนด่าฟรีคือนั่งอยู่ในรถฟังอยู่นานนะคะ

ก็เลยลงไปเกิดการปะทะคารมกันตามคลิป

เพราะไม่อยากให้เกิดเรื่องบานปลาย
สุดท้ายก็แยกย้ายกันไปค่ะ
ผมก็ว่าจริงแล้วเหตุการณ์แบบเนี้ยถ้า
ถ้าไม่ไม่อย่าอย่าอย่าหัวร้อนนะครับ

ผมก็ไม่ได้อะไรนะแต่ไม่ติดใจอย่างเงี้ย
ต่างคนต่างไปต่างคนต่างจบอย่างนี้ครับ

มันจะไม่ส่งผลเสียต่อต่อต่อชีวิตและทรัพย์สินของทุกคนอย่างนี้
ส่วนการที่เขาเอาคลิปนี้มาลงในโลกโซเชียลมีเดีย

แล้วก็จะไม่แจ้งความดำเนินคดีคู่กรณีด้วย

แต่อยากให้คนใช้รถใช้ถนนขับอย่างมีสติ
ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
โดยเริ่มมาจากการที่ขับออกมาจากข้างทาง
โดยที่ไม่ดูว่ารถทางตรงเข้ามาหรือเปล่า แล้วมัน บีบแต่ทำไม
แล้วสองก็มาทำเหตุการณ์ปาดหน้ากันอีกรอบสอง
เขากลัวค่ะกลัวจะเกิดอุบัติเหตุค่ะ